ไวรัสชื่อโคโรนา ปัจจุบันเรียกว่าโควิด สิบเก้า เริ่มเข้าจาก
ที่เมืองอู่ฮั่นติดต่อเร็วพลันผู้คนลมตาย
น่ากลัว น่ากลัว อยู่ห่างไกลและระวังตัว
ป้องกันด้วยการล้างมือก่อนจับและถือสิ่งของนา
นา อาหารก็ต้องกินร้อนและต้องมีช้อนไว้เป็นช้อนกลาง
ทำให้เป็นประจำเป็นกิจวัตรในทุกๆครั้ง
ออกกำลังทุกวัน ร่างกายแข็งขันป้องกันโรคภัย
ไวรัสชื่อโคโรนา ปัจจุบันเรียกว่าโควิด
เก้า เข้าไปทำให้ปอดอักเสบ ติดแบบ droplet คือสารคัดหลั่ง
ไอ จากน้ำมูกน้ำล
น้ำตาอาเจียนระวังให้ดี
ป้องกันด้วยการล้างมือก่อนจับและถือสิ่งของนั้น
นา อาหารก็ต้องกินร้อน
และต้องมีช้อนไว้เป็นช้อนกลาง
ทำให้เป็นประจำเป็นกิจวัตรในทุกๆครั้ง
ออกกำลังทุกวัน ร่างกายแข็งขันป้องกันโรคภัย
ล้างมือให้มันสะอาด จะจามปิดปากใส่หน้ากากอนามัย
ตัวร้อนหาหมอเร็วไว

รีบไปโรงพยาบาล
น่ากลัว น่ากลัว
อยู่ห่างไกลและระวังตัว
น่ากลัวน่ากลัว
อยู่ห่างไกลแล้วระวังตัว
ช่วยกัน ช่วยกัน
เราต้องช่วยกันดูแลตัวเอง
ช่วยกัน ช่วยกัน
จะอยู่ที่ใดคนไทยไม่ทิ้งกัน
จะอยู่ที่ใดคน

ปลอดภัย
ปลอดภัย

โปรดติดตามตอนต่อไป